คลิปนี้เป็นวินาทีเฉียดเป็นวินาทีที่แบบบุดหวิดจริงเลย
ต้องบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้จริงเขาเป็นพลเมืองดีนะ
เขาพยายามที่จะให้สัญญาณกับให้รถบรรทุกหลบรถกู้ชีพ
แต่มอเตอร์ไซค์แซงซ้ายแล้วก็มาเจอกับรถที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย

เดี๋ยวไปดูจังหวะที่รถบรรทุกขับผ่านมาพอดี

วินาทีเฉียดตายนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ฮะ โอ้โห

เห็นไหมคุณผู้ชมคือเราดูอยู่เราก็ลุ้นนะ
ถ้าเกิดว่ารถ บรรทุกนั้นไม่ได้หักขวาออกไปนิดนึงเนี่ยนะครับ

เหตุการณ์จังหวะนี้เลยคือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แซงรถเก๋งรถเก๋งกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
จุดที่เกิดเหตุก็คือบริเวณปากซอยเพชรกะเสม๑๐๘
อเตอร์ไซคันนี้เขาวิ่งมาด้านซ้ายด้วยความเร็วสูง
แล้วพยายามที่จะใช้สัญญาณ
บอกให้รถบรรทุกทางขวามือหลบรถกู้ชีพ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยพอเขาแซงมาเขาก็ไม่ได้สังเกตไง
ซ้ายสุดมีรถเก๋งสีขาวกำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
แล้วพลเมืองดีที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
ก็เลยไปเสียจังหวะชนท้ายเก๋งสีขาว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพอเขาล้มไปเนี่ยนะ
เราดูภาพเราก็โอ้โห
ถ้าเกิดว่ารถบรรทุกคันนี้เขาไม่หักหลบเนี่ย
อาจจะเสียชีวิตได้ รถ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ ใช่ ฮะ

ส่วนหนึ่งก็ชมรถสิบล้อนะว่าหักหลบได้เก่ง
ส่วนหนึ่งเขาก็เข้าใจแหละว่าวินมอเตอร์ไซค์เป็นพลเมืองดี

แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ ครับ